ปรากฏการณ์ทรัมป์ And I promise you that I will not let you down. We will do a great job. We will do a great job.
ปรากฏการณ์เขย่าโลก
ปรากฏการณ์นี้กระทบถึงไทยแค่ไหน
คนไทยต้องเตรียมรับมืออย่างไร
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ สิบสี่ถึงสิบ